ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมได้ไปร่วมโหวตกันหรือยังคะ
ไทยรัฐออนไลน์ได้มีการโพสต์เอาไว้ในทวิตเตอร์นะคะ
มีการถามคำถามคุณผู้ชมไปถามว่าคุณยังเชื่อมั่น
ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชาหรือไม่
มีคำตอบให้เลือกสามคำตอบครับ

นี่ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมยังไม่ได้ร่วมโหวตลองเข้าไปดูก็ได้นะคะ ครับ
ทีนี้ค่ะผลโหวตล่าสุดนะคะ
ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบมานี่ค่ะ

แต่ต้องดูจำนวนคนโหวตด้วยนะคะ

สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบสี่ โหวตนะคะก็เนี่ยค่ะ
ตามเวลาก็คือเมื่อสิบห้าชั่วโมงที่ผ่านมา
ก็คือเปิดโหวตไปสิบห้าชั่วโมงแล้วนะคะ
ยังเปิดอยู่นะคะ ยังโหวตได้นะคะ ยังเปิดอยู่
ก็จะมีช่องให้คอมเมนต์ด้านใต้ของการโหวตนะ
ก็ทวิตเตอร์เขาจะมีข้อความที่เป็นคอมเมนต์กันได้นะฮะ
เราก็ไปตรวจสอบดูเนี่ยพบว่าก็มีบุคคลที่เป็นที่รู้จัก
เนี่ยก็มาเขียนแสดงความเห็นกันหลายคนเหมือนกัน
อย่างเช่นข้อความนี้นะฮะ
จากหม่อมหลวงปียพัฒน์พิรมพักดี หรือว่าคุณหญิงต้นนะครับ
ก็โด่งดังมาจากการรับบทพระสุริโยไทยนะฮะ
แล้วก็แสดงความเห็นบอกว่าไม่เชื่อค่ะไม่เชื่อ
ปีกว่าแล้วนะฮะ ดาราดังอย่างนางเอกสาวพลอยเชอร์มานบุญยศักดิ์นะครับ
นางเอกชื่อดังก็มาคอมเมนต์บอกไม่อีกเสียงค่ะท่านได้พิสูจน์ตัวท่านเอง
แล้วว่าท่านปกครองประเทศได้ล้มเหลวและปังปีนาศได้อย่างเหลือเชื่อ
อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ คุณแตงโมนิดานี่ก็เป็นนักแสดงสาวชื่อดังท่านหนึ่งนะครับ
แล้วก็มีแตรบุญเลี้ยง น้องมิวรู้จักไหม ถ้าฟังอย่างเงี้ยไม่คุ้น แต่เห็นหน้าแล้วอ๋อ
คุณกระแตอาสยาม คุณกระแตอาสยามนะฮะเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังนี่
แสดงความเห็นเอาไว้นะครับบอกไม่เชื่อค่ะ ไม่มีอะไรน่าเชื่อ
ถือเลยอะไรประมาณอย่างนี้นะครับเนี่ยบอกเจ็ดปีแล้วนะ ขณะที่คุณอ๋อม
สกาวใจภูลสวัสดิ์นี่ก็นักแสดงชื่อดังอีกท่านหนึ่งนะครับบอกไม่
เคยเชื่อเพราะบริหารประเทศได้ล้มเหลวแก้ปัญหาไม่ได้สักอย่าง
นะครับบอกยังต้องเชื่อมั่นได้อีกเหรอคะ อีกคนนึงก็ผู้จัด
ละครชื่อดังนะฮะพี่ปิ่นนัทธนันนะฮะ ก็แสดงความเห็นนะครับสั้น
คนที่เชื่อมั่นมีนะฮะค่ะมีนะครับมีตอนนี้ก็ประมาณสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ค่ะ
เราก็พยายามแต่ว่าคนที่เชื่อมั่นเขาอาจจะไม่ได้
คอมเมนต์ไงเราก็พยายามจะส่องเพื่อจะเอาข้อความของคนที่
เชื่อมั่นเนี่ยมาขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เรายังยัง